ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเก็บตกจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเก็บตกจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าป้ายหาเสียงหลังจากที่ผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้วก็ต้องมีการเก็บป้ายกันค่ะ
แต่ว่ารถขนป้ายทำป้ายหล่นค่ะ แล้วไปหล่นใส่รถคันนี้กระจกโอ้ย
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ทางเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
เอามาโพสต์ไว้นะคะเพื่อถามหาผู้รับผิดชอบก็คือรถกระบะคันที่เก็บป้ายหาเสียง
ป้ายนี้ค่ะเป็นป้ายของผู้สมัครหมายเลขหนึ่งแล้วก็ป้ายมันหล่น
แล้วก็มาหล่นใส่รถคันนี้เอาไว้รถคันนี้ไม่ใช่ของคนที่ขับในตอนนั้นด้วย
คนที่ขับตอนนั้นก็คือเจ้าของอู่ซ่อมเขากำลังเอารถเนี่ยไปเทสก่อนที่จะส่งคืนลูกค้า
โอ้โหรถลูกค้า โอ้โห เป็นรถลูกค้า นี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ตอนบ่ายสามโมงเย็นที่หน้าโรงพยาบาลสายไหมนะคะรถคันนี้วิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาล
แล้วรถกระบะวีโก้สีบรอนซึ่งเป็นรถเก็บป้ายหาเสียงวิ่งสวนมาค่ะป้ายหาเสียงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ปลิวจากท้ายรถกระบะมาตกใส่กระจกหน้ารถทำให้หน้ารถแตกแบบนี้ค่ะ
ฉลาดโคตะชัยเจ้าของอู่ซ่อมรถเล่าให้ฟังบอกเขาเอารถลูกค้ามาเทส
แล้วแบบเจอกันในช่องทางสวนนะคะ ป้ายหล่นลงมาใส่กระจกหน้ารถแบบที่เห็น ครับ
หลังเกิดเหตุเขาต้องออกค่าซ่อมกระจกให้กับลูกค้าเกือบหนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่ารถลูกค้าไม่มีประกันมีแค่พรบเท่านั้น
อู่ก็เข้าใจหัวอกลูกค้าดีว่าต้องการใช้รถโอ้โหอู่นี้สุดยอดมาก
ล่าสุดลูกค้าก็รับรถกลับไปแล้วนะคะ รถของคู่กรณีเนี่ย
คนขับบอกว่าไม่รู้เป็นของพักการเมืองหรือของประชาชนทั่วไปที่มาเก็บป้ายหาเสียง
แต่อยากให้มารับผิดชอบค่าเสียหายด้วยนะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปค่ะที่นายรังสิมันโรมโฆษกพักก้าวไกลบอกว่า
ได้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วค่ะแล้วก็พบว่ารถคันที่มาเก็บป้ายผู้สมัครนั้น
ไม่ใช่รถของทีมงานพักแล้วพักไม่ได้ว่าจ้างด้วยค่ะ
ว่าคงเป็นรถของชาวบ้านที่มาเก็บป้ายตามทาง
ทางพักเนี่ยตอนนี้ได้โทรศัพท์พูดคุยกับเจ้าของรถเพื่อทำความเข้าใจแล้ว
แล้วก็พร้อมรับผิดชอบซึ่งเจ้าของรถก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
เพราะว่าทางอู่ซ่อมรถที่นำรถออกไปขับได้ออกค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แล้วค่ะ